ลมหนาวยังคงพัดผ่านรอบตัวท่านนะคะ

เลยนะฮะขับรถออกมาโอ้โหเย็นเฉียบเลย

หนาวแบบนี้หาอะไรร้อนลองท้องดีไหมคะ

ไม่กาแฟก็น้ำเต้าหู้แล้วกัน

ลบภาพลืมภาพนั้นไปก่อน
พาไปกินปลาต้องโกะที่เชียงใหม่

บอกว่าแปลกและแตกต่างและแหวกแนวมากนะคะ

คุณดูออกด้วย มีจราเข้ด้วย

ทุกทีเราจะยั่วคุณผู้ชมกันตอนท้ายรายการวันนี้

เพราะหนาวกันทั่วไทยเลยนะคะ อยากให้ที่ร้านส่งมาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีจังเลยอะ
เดี๋ยวร้านเขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เชียงใหม่ อ่า
ส่งมามันก็ไม่กรอบแล้วเนอะบอกบอกหน้าจอเลยบอกว่าถ้ามีโอกาสก็บอกว่าอยากกินค่ะ
กราบอ้อนวอนฮะ นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมร้านขายน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกนี่แหละ
ไม่ธรรมดาพี่ชายาบอกไว้นะไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดานะฮะ
คือธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องแปลกและแตกต่างนะคะ
จะทำธุรกิจอะไรนะเจ้าของร้านเขามีไอเดียปาต้องโกที่เป็นรูปสัตว์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นรูปไดโนเสาร์รูปมังกรเมื่อกี้มีอย่างอะก๊อฟรูปมังกร
พี่เบิร์ตมีหรือยัง นี่ไงนี่ไง นี่ไง อ่านี่ไงรูปมังกรรูปจระเข้
รูปช้างช้างมียัง รูป ช้างเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันให้กับคนที่ชอบทานปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้นะคะ ไหนยังไม่เห็นช้าง เลย
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้านโก้เหน่งปลาท่องโกน้ำเต้าหู้
คุณสำริทมหาพรามบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาวพร้อมกับโควิดระบาดด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ยอดขายพุ่งแรงกว่าเดิมอีกจ้า
นี่กลายเป็นโอกาสทองไปเลยนะคะเป็นไงล่ะคะ
ขนาดร้านปลาต้องโกสมัยนี้ยังซื้อผ่านแอปพลิเคชันกันเลยคุณ คุณลองคิดดู
ถ้าสมมุติว่าจะส่งลูกไปโรงเรียนนะนะ แล้วมีปลาท่องโกร้านนี้กับร้านที่ทำรูปธรรมดา ค่ะ

แน่นอนว่าแวะร้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือมันดึงดูดยั่วจะยั่วตายั่วใจยั่วกระเพาะอาหารแบบเช้าแบบนี้
ใครที่บอกว่าอยากทานนะคะสั่งแกร็บได้นะคะสั่งออนไลน์ได้
เจ้า ไปไม่ยากไปไม่ยาก แหมคนทำเขาศิลปะเขาดีนะ รูปมังกร
ปีเกิดก๊อฟนี่ ใกล้วันเกิดเขาแล้วด้วย ใช่ปีมังกร
ผมขอจราเข้สองตัวกับน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลครับ